ส่วน เรื่องนี้พาคุณผู้ชมมาดูหน่อยซิว่าจะหาทางออกให้กับตายายคู่นี้ได้ยังไง
ชีวิตมันมาสุดทางแล้วค่ะจนไม่รู้จะทำยังไงแล้วบอกเจ้าหน้าที่บอกเลยว่าจะทำยังไงก็ทำเถอะ
ไม่ไหวแล้วจริงนะคะตายายคู่นี้เนี่ยคืออาศัยอยู่ในที่ซึ่งเป็นที่ที่รุกที่สาธารณะอยู่มาแล้วสามสิบกว่าปี
แล้วถึงเวลาเขาจะมาเอาที่คืนนะคะ แล้วตายายก็ไม่รู้จะไปไหนแล้วหนำซ้ำตอนนี้เนี่ยติดโควิดด้วย
แล้วเห็นเขียนว่าระวังหมากัดคือไม่ได้อยู่กันสองคน มีหมาจรจัดที่เลี้ยงเอาไว้อีกยี่สิบกว่าตัว ครับโอ
จะไปยังไงจะไปทางไหนแล้วตอนนี้ก็ไปไม่ได้ด้วยนะคะเขาก็เลยบอกเจ้าหน้าที่บอกจะทำไงก็ทำเถอะ
แต่จะทำยังไงคะเนี่ยนี่คือสภาพนะคะที่เจ้าหน้าที่กำลังจะเข้าไปเขาก็ทำหน้าที่อะค่ะ
ไปขับไล่ผู้บุกรุกที่สาธารณะที่สวนเจ็ดสิบสองพรรษามหาราชินีแถวแถวป่ากงกลางติดปากคลองสำโรงทะเลสาบสงขลา
คุณยายภัยจิตกับสามีก็อยู่ตรงนี้มาสามสิบปีแล้วมีคอกเป็ดคอกไก่เลี้ยงหมาจรจัดเอาไว้เกือบยี่สิบตัว
เจ้าหน้าที่ตอนแรกมาแจ้งบอกว่าคุณยายรุกที่สาธารณะต้องหาที่อยู่ใหม่ คุณยายก็บอกไม่รู้จะไปไหนอยากทำอะไรก็ทำเถอะ
ก็ไม่รู้จะไปไหนนะคะวันนี้จริงวันนี้เนี่ยเป็นวันที่เขาจะต้องมารื้อถอนนะจะลื้อถอนสิ่งปลูกสร้างทั้งหมดออก
แต่ปรากฏว่าไปกันขนาดนี้ค่ะแต่ว่าทำไม่ได้ต้องยกเลิกภารกิจเพราะว่าตอนที่เข้าไปเนี่ยคุณยายไพจิตรนอนป่วยอยู่คือติดเชื้อโควิด
เก้าแล้วอยู่ในช่วงกักตัว สุนัขก็เฝ้ากันอยู่หลายตัวเลยเจ้าหน้าที่ก็กลัวจะติดโควิด แล้วก็กลัวหมากัดด้วย นะคะเนี่ยเห็นไหมมันก็จ้องอยู่ก็เลยพากันกลับไปก่อนคือวันนี้ต้องยกเลิกภารกิจก่อนคุณยายป่วยด้วย สุนัขก็อยู่ด้วยครับอ่า ครับ อืม
ชาวบ้านแถวนั้นบอกว่าทำยังไงดีคือก็อยากจะเหมือนกับอยากจะให้ขอความเห็นใจสองตายายหน่อยเพราะอยู่ตรงนี้มาสามสิบปีแล้วอะก็ไม่ได้มีที่ทางอะไรตรงไหนจะให้ไปก็ไม่รู้จะไปอยู่ตรงไหนไม่มีที่ไปถ้าจะขับไล่กันจริงๆอยากจะช่วยหน่อยช่วยหาที่อยู่ใหม่ให้ทีก็จะถือว่าเป็นบุญกุศลเลยทีเดียว
ที่จะไปอะ ถึงใครช่วยเป็นซื้อให้เจ้าหน้าที่น้อยหันในอันช่วยเขาตาก็อยากจนพามาคาเมนคิดแรกอะตั้งชาติคนที่เอิญใส่ข้าวมาอยู่เมืองไทยเราได้แต่เขาในคนไทย
ช่วยเหลือเขากันนะคนเขาลำบากจริงแล้วนะ
สองคนตายายกับสุนัขอีกยี่สิบกว่าชีวิตนะคะ
ก็จะไปอยู่ที่ไหนถ้าเกิดตรงนี้เขาถูกขับไล่ไป
ก็อาจจะลองช่วยคิดกันดูหาทางออกดูนะคะ
สำหรับการไล่ที่ในครั้งนี้ค่ะ